วันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีอุบัติเหตุขณะพนักงานของเทศบาลสุราชธานีกำลังกวาดถนนอยู่ที่หน้าตลาด
จู่มีชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาด้วยความเร็วพุ่งชนจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
พลเมืองดีที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุรีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะพนักงานของเทศบาลนครสุราธานีกำลังกวาดขยะอยู่ริมถนน
ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่มีผู้สัญจรไปมามากนัก
แต่แล้วก็มีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาอย่างรวดเร็วพุ่งชนอย่างจัง
พนักงานกวาดขยะแน่นิ่งไปแล้วขี่รถหลบหนี
พลเมืองดีที่อยู่ใกล้เหตุการณ์วิ่งกรูเข้ามาดูผู้บาดเจ็บ
และแจ้งกู้ภัยเข้าช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลสุราชธานี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมา
หน้าบริษัทแห่งหนึ่งริมถนนตลาดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ผู้บาดเจ็บคือนางมาลีสังวรธรรมอายุห้าสิบแปดปี
พนักงานทำความสะอาดของเทศบาลนครสุราธานี
ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกมีเลือดออกในช่องท้อง
และสะโพกร้าวต้องรักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู
ตำรวจสพเมืองสุราธานีอยู่ระหว่างติดตามตัวคนขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันดังกล่าว

ที่จังหวัดแพร่เกิดอุบัติเหตุรถพ่วงบรรทุกข้าวโพดพลิกตะแคงขวางถนนลองเด่นชัย
ตำบลบ่อเหล็กลองอำเภอลองจังหวัดแพร่
ข้าวโพดกระจายเต็มพื้นสายไฟขาดพาดอยู่กลางถนน
อุบัติเหตุดังกล่าวทำให้รถขาล่องติดยาวหลายกิโลเมตร
นายเดชนรงแสงอัคคีคนขับรถบรรทุกได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถพ่วงคันนี้
กำลังบรรทุกข้าวโพดไปส่งโรงงานที่จังหวัดกำแพงเพชร
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
รถเบรกไม่อยู่แล้วตัวพ่วงด้านหลัง
หลุดชนเสาไฟฟ้าหักก่อนที่จะเสียหลักพลิกตะแคง
ต้องระดมกำลังทั้งทหารและฝ่ายปกครอง
เคลียร์เส้นทางจราจรก่อนที่จะเปิดให้รถวิ่งได้ตามปกติ
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถฝ่าไฟแดง
ตรงสามแยกต่างระดับท่าสะอ้าน
ถนนสิริโสธรอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทรา

ที่จอดติดไฟแดงอยู่ตรงสามแยกดังกล่าว
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายชัยวัฒน์จิ๋ววัดอายุ ยี่สิบห้า ปี
การจราจรติดขัดกว่า สาม กิโลเมตร
ตำรวจสอบสวนทราบว่าขณะที่รถบรรทุกหกล้อ

ก็ขับฝ่าไฟแดงมาจากฝั่งตรงข้ามด้วยความเร็ว
ก่อนจะพุ่งชนรถทั้งสองคันอย่างจัง
ตำรวจประสานรถยกเคลื่อนย้ายรถทั้งสามคัน

เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป